ของทัพบกในกรณีที่มีการประเมินโควิดแล้วก็ให้ทุกกระทรวง
ซึ่งอันนี้อยู่ในส่วนของที่คนก็จับตามองนะคะ
เท่ากับว่าของกองทัพบกเนี่ยไม่มีการจัดซื้ออาวุธโครงการไหนเลยที่เลิก
หรือมีวี่แววว่าจะเลิกมีแค่ลักษณะของการเลื่อนออกไปเท่านั้น

ถ้าเป็นเรื่องของยุทธปกรณ์ผมว่าน่าจะใช่ครับผม
ค่ะแต่ว่าผมผมจริงอะเวลาจะยืนยันผมผมต้องมีเอกสารนะนะแต่ว่า
ไม่เป็นไรแต่ว่าเพราะว่าเรามองตามหลักของความเป็นจริงอะนะ
หลักความจริงทางธรรมชาติก็คือในเมื่อเสนอก็แสดงว่ามีความจำเป็น
เพียงแต่ว่าจะได้งบประมาณปีไหนหรือจะได้หรือไม่ได้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะฉะนั้น ทุก รายการหรือทุกโครงการที่ผ่านอนุมัติมาแล้วเนี่ย
แสดงว่าต้องตั้งใจที่จะมีจริงแล้วครับผม
ทีนี้เรียนถามในส่วนที่คนอาจจะตั้งคำถามโดยเปรียบเทียบกับในอดีต
ว่าไม่ใช่ไม่เคยซื้อกันในระหว่างรัฐกับรัฐนะคะ
คือไม่ใช่ลักษณะกับเอกชนของกับรัฐ
แล้วจ่ายเงินแล้วด้วยมัดจำเนี่ยนะคะทีนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ โดยเฉพาะฝ่ายค้านเนี่ย
จะอ้างอยู่เรื่อยว่าไม่ใช่ไม่เคยทำไม่ใช่ทำไม่ได้
คำถามคือทำไมถึงไม่ก้าวไปสู่ตรงที่หรือว่าลองเจรจา ยกเลิกไปก่อน

กองทัพเนี่ยก็โดนเพ่งเล็งอยู่ค่อนข้างมากในการใช้งบประมาณ
คือมีการถกเรื่องนี้กันไหมคะ
ว่าอาจจะมีการทบทวนแล้วไปเจรจากับสหรัฐก็ได้
เดี๋ยวบางโครงการก็ได้มีไหมคะ?

ก็คือว่าเมื่อเมื่อเมื่อทุกในภาพรวมของรัฐบาลเนี่ย
ต้องการที่จะให้ทุกหน่วยงานเนี่ยได้ปรับลดงบประมาณ

อย่างที่ผมได้ ได้ชี้แจงไปแล้วนะฮะ

ก็ปรับลดไปตามหลักเกณฑ์ทั้งหมดครับผม

หรือทางฝ่ายการเมือง
จะถามเนี่ยซึ่งตรงนี้ผมว่ามันคงเป็นอีกอีกส่วนหนึ่ง
วันนี้ในระดับแรกเนี่ยกรอบของข้อมูลน่าจะเป็นแค่ตรงนี้ก่อน
แค่ตรงนี้ก็คือวันนี้โดยสรุปที่เราตอบ
ก็คือว่าปีนี้ไม่ได้มีการใช้เงิน สี่พันห้าร้อย ล้าน สำหรับโครงการนี้

ส่วนใหญ่เนี่ยที่บอกมาว่าโครงการนี้ได้จำนวนรถเท่านั้น
ไม่ใช่ครับจำนวนรถมากกว่านั้นเท่าหนึ่งก็คือไม่ใช่ห้าสิบนะเป็นร้อย
แล้วเราก็ต้องอธิบายให้ฟังว่ามันเอ่อมันมันแล้วมันมีส่วนประกอบอะไรอีก
เพราะเห็นจะพูดว่าเรามันมันเป็นการจัดซื้อระบบนี้
เป็นการให้ความช่วยเหลือกันทางทหารนั่นแหละ
สำหรับกลุ่มประเทศที่ที่ที่ที่มีความสัมพันธ์กัน
เราก็บอกไปวันนี้เราเราเราเราตอบโจทย์ตรงนี้ก่อน
แต่ในกรอบที่คุณจอมขวัญมาเนี่ยถ้ามันนอกกรอบจากเนี้ยจริง
จริงผมถือว่าผมจริงให้รายละเอียดได้ไม่เต็มที่
เพราะว่าไม่ได้มีข้อมูลแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริง
ค่ะคือที่ฉันลองถามท่านโฆษก

คือทิศทางนะตอนนี้เนี่ย สี่พันห้าร้อยสิบห้า ล้านเนี่ย

แต่ว่าเอาเฉพาะในปีงบประมาณปีหก

เมื่อจะจ่ายเนี่ยจะจ่ายแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท

ในขณะที่ สิ่งที่เกิดขึ้นกับในส่วนของทบเท่านั้นนะคะ
เท่าที่โฆษกบอกได้ก็คือว่าการซื้อ
อาวุธยุทธโปรกรณ์ต่างจะมีการเลื่อนจริง
แต่ยังไม่มีโครงการไหนที่ยืนยันแล้วว่าจะยกเลิก

อ่าผมยังไม่มีข้อมูลโครงการยกเลิกครับผม
ได้ค่ะโฆษกขอบคุณมากนะคะที่ให้สัมภาษณ์ค่ะ